คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของค่ารักษาพยาบาล

ที่ตอนนี้เราก็กำลังเข้มข้น
แล้วก็กำลังเข้มงวดในการตรวจสอบกันอยู่นะครับ
ซึ่งกรมการค้าภายในเขาเอาจริง
ช่วงนี้นะมีการทั้งแจ้งดำเนินคดี
กับเรื่องของการรักษาพยาบาลแพง
คนท้องเสียจ่ายค่ารักษาไปสามหมื่นกว่าบาท
อีกเรื่องหนึ่งนะครับแนวคิดเดินหน้าโรงพยาบาลธงฟ้าดีและถูกหวังให้เป็นทางเลือกของประชาชนเพราะยังพบว่ายังมีโรงพยาบาลเอกชนที่เขาไม่ได้
คิดราคายาราคาค่ารักษาแบบแพงเวอร์ เออคือปกติเราจะได้ยินแต่ร้านธงฟ้าราคาประหยัด

นี่กำลังจะเดินหน้ากันแนวคิดนี้เป็นอย่างไรนะครับ
เราติดตามการวิเคราะห์ได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเราได้นายกแล้วขั้นตอนต่อไปก็ฟอร์มรัฐบาล แต่ว่าวันนี้ขอพัก
เรื่องการเมืองหน่อย เพราะว่ามีแฟนๆรายการขีดเส้นใต้เยอะเลยครับที่อยากให้ก่อติดติด
ตามเรื่อง ค่ายา ค่ารักษา ค่าบริการทางการแพทย์ของโรงพยาบาลเอกชนที่เขากำลัง
เดินหน้าแก้ไขกันอยู่ ซึ่ง ล่าสุดเนี่ย ท่านผู้ชมคงทราบแล้วว่าได้มีประกาศ มี
กฎหมายว่าด้วยการควบคุมราคายา ควบคุมราคาค่าบริการทางการแพทย์ออกมาแล้ว
ครับ ออกมาแล้ว ในกฎหมายในประกาศนี้บอกว่า
ถ้าไม่ทำตามโทษแรงครับ
ถึงขั้นติดคุกก็มี ปรับแพงติดคุกก็มี
ฉะนั้น มีคดีตัวอย่างที่ส่งไปถึงตำรวจแล้วก็คือ คดีที่เกี่ยวข้องกับ
การรักษาเรื่องท้องเสีย แล้ว คิดตั้งสามหมื่นนั่นก็ไปถึงมือตำรวจ
ระยะที่รอดูว่า มาตรการนี้จะเข้มข้น

การบังคับใช้กฎหมายจะเด็ดขาดแค่ไหนเอาอยู่ไหม
ก็มีข่าว ว่ากระทรวงพาณิชย์มีนโยบาย
นโยบายเรื่อง โรงพยาบาลธงฟ้าขึ้นมาอีก
ว่ากันว่าโรงพยาบาลธงฟ้าเนี่ยจะเป็นโรงพยาบาลที่ติดป้ายให้รู้ว่านี่โรงพยาบาลธงฟ้านะ
ค่ารักษาพยาบาลจะลดลงมาจะไม่แพงมากค่าบริการไม่แพงมาก
แต่ว่า โรงพยาบาลที่ให้บริการดีที่เรียกกันว่าวิเลิศสมาราเนี่ย ก็ยังก็ยังจะต้องแพงอยู่
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ตรงกับความต้องการของประชาชนสิครับ
ประชาชนต้องการว่าโรงพยาบาลที่เขาไปรักษาอยู่แพง
แพงโรงพยาบาลดีเหล่านั้นเนี่ยต้องลดลงมา
ปัญหาก็คือว่าเรื่องนี้จะเอาอยู่ไหม
มาตรการที่ออกมาเราจะตามเรื่องนี้กับคนที่เขาได้ก่อติดเรื่องนี้มาตลอดคือ
ท่านคิดยังไงตอนนี้คุณสาลีอยู่ในสายแล้วสวัสดีคุณสาลีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ
ครับคุณสาลีคิดว่า

มาตรการควบคุมราคายา
มาตรการควบคุมการบริการทางการแพทย์ที่ออกมาเนี่ย
มันจะมีผลในทางปฏิบัติไหม คือคือเรียนก็คิดว่า ถ้ากระทรวงพาณิชย์
เดินหน้าเหมือนอย่างที่ได้ส่งเรื่องไปให้กับตำรวจ
เรียนคิดว่าเราก็จะเห็นผลแล้วก็ทำต่อเนื่อง
ทำต่อเนื่องว่า การที่ เมื่อซึ่งเรียนเชื่อว่า
ขณะนี้ต้องมีคนร้องเรียนไปที่กระทรวงพาณิชย์แน่นอนว่า
ค่ารักษาพยาบาลที่แพงเนี่ยแล้วก็มีการดำเนินการเนี่ย
จะทำให้ เกิดมาตรการที่พูดคุยและกำกับราคากันอย่างจริงจัง
เพราะว่ายังคิดว่าอย่างน้อยกระทรวงพาณิชย์เอง
ขณะนี้ก็มีข้อมูล การเก็บ เงินในกรณี
อย่างเช่นฉุกเฉินซึ่งเป็นฐานข้อมูล
ที่จะสามารถใช้เทียบเคียงกับการคิดค่ารักษาพยาบาล
คือทำไมต้องต้องเรียนอาจารย์สุภาพว่ามัน ต้องดูเรื่องฉุกเฉิน
เพราะว่าพอดีเว้นเองเพราะเอิญตัวเลขว่า
คนที่ไปใช้บริการในกรณีฉุกเฉินขณะนี้เนี่ย สามพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด รายในรอบ สอง ปี สอง เดือน
แล้วในรอบสองปีสองเดือนเนี่ยมีคนเข้าเกณฑ์เนี่ย สี่หมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด รายเท่านั้น
เพราะฉะนั้นมันมีคนที่ถูกบอกว่าไม่ฉุกเฉินเนี่ย สองแสนห้าหมื่นหกพันหนึ่ง
คน หรือเรียกว่าเกือบเกือบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือในร้อยคนเนี่ย แปดสิบห้า คนเขาบอกว่าไม่ฉุกเฉิน
เพราะฉะนั้นเมื่อไม่ฉุกเฉินนั่นก็คือว่าเขาถูกเรียกเก็บเงิน
ฮะ เพราะฉะนั้นพอถูกเรียกเก็บเงินแล้วเนี่ย
เรียนเชื่อว่าก็น่าจะมีปัญหาเรื่องราคาแพงซึ่งอันนี้เนี่ยจริง
ริงๆน่าจะเป็น สิ่งที่ต่อเนื่องที่กระทรวงพาณิชย์ควรจะดำเนินการว่า
เมื่อประชาชนไปใช้บริการในกรณีฉุกเฉิน
ครับครับ ก็ขอให้โรงพยาบาลเอกชนเก็บเงินในอัตราฉุกเฉินได้ไหม นะคะ เพราะ ฮ่าฮ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเรื่องเรื่องนั้นแยกเอาไว้ก่อนได้ไหมครับ
แต่ว่าจะกลับมาเรื่องนี้นิดหนึ่งคือเรื่องประกาศ มาตรการ ควบคุมราคายาเนี่ย
คนไข้ คนไข้ทั่วไปเนี่ยเมื่อได้รับใบสั่งยา แล้วไปจ่ายค่าค่ายา
เขาควรจะรู้ไหมครับว่ายานั้นเนี่ยมีราคาต้นทุนเท่าไหร่
แล้วโรงพยาบาลคิดเขาเท่าไหร่เขาเขาควรจะทำยังไง
เพราะว่ายาเนี่ยมันไม่เหมือนสินค้าทั่วไปนะคุณสาลี
แค่ไหนที่เขาคิดว่าเอ๊ะไปร้องเรียนดีกว่า
แค่ไหนที่เขาคิดว่าเอาละเหมาะสมแล้ว ปัญหามันอยู่ตรงนี้

เพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าสิ่งที่เขาสามารถทำได้เลยเนี่ยก็คือ
ถ้าสมมติว่าเรียนเป็นคนไข้เรียกว่าโรคเรื้อรัง นะฮะถ้า
ถ้าเป็นคนไข้โรคเรื้อรังเนี่ย สิ่งที่จะทำได้เลยเนี่ยก็คือ
ราคาที่มันแพงเนี่ยว่ามันจะ
แล้วถ้าเราเคยไปตรวจสอบกับร้านขายยาและพบว่า
ร้านขายยาเนี่ยเรียกว่า

ถูกกว่ามากเพราะฉะนั้นเราก็มีสิทธิ์ที่จะเอาใบสั่งยานั้น
ไปซื้อที่ร้านขายยาได้ ซึ่งเรียนกันว่านี้เป็นเป็นมาตรการเบื้องต้นเลยที่ ผู้บริโภคสามารถดำเนินการได้จากการ ออกประกาศของกระทรวงพาณิชย์นะคะ แล้วก็อืมอืม
เราก็มีสิทธิ์ที่จะ เรียกว่าได้ใบสั่งยาที่เขียนชัดเจนมีชื่อยา บอกชัดเจน
นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเอ่อเรียนคิดว่าเราก็มีสิทธิ์ที่จะ เอ่อตรวจสอบเลย ถ้าพบว่าเอ้ยอันเนี้ยมันแพงกว่าร้านขายยามาก
เราไม่ซื้อเราขอไปซื้อข้างนอก หรือเราก็มีสิทธิ์ร้องเรียนทันทีนะคะ อืม
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ผู้บริโภคสามารถทำได้เลย
รับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นไปได้เนี่ยก็คือผู้บริโภคก็อาจจะต้อง เอ่อเรียกว่า ร้องเรียนไปที่กระทรวงพาณิชย์
เหมือนอย่างที่ กรณี ท้องเสีย แล้วนอนโรงพยาบาลสองคืนแล้วถูกเก็บสาม
หมื่นบาทเนี่ยนะฮะซึ่งก็ต้องเรียนอาจารย์สุภาพว่าถ้าอาจารย์สุภาพไปใช้สิทธิ์ บัตรทองก็ดีประกันสังคมก็ดี ฮะ
หรือข้าราชการเนี่ย แล้ว ไม่ได้ ถ้าท้องเสียเนี่ยแน่นอนว่าบางทีส่วนมากเนี่ยก็ไม่ได้นอนโรงพยาบาลให้ ยาแล้วกลับไปบ้าน ครับ
ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่ควรจะต้องตรวจสอบต่อเนื่อง
นะฮะว่า การรักษาเกิน คือคือคือสำหรับ
เกินกว่าความจำเป็นไหมและเป็นสาเหตุของเลี้ยงที่ว่าส่วนหนึ่งก็คือเรียกว่ารักษาเกินจำเป็นและทำให้เป็น สาเหตุของ ค่ารักษาพยาบาลที่แพง ฮะครับ ครับ
คือปัญหาราคายาเนี่ยผมคิดว่ามันเลือกยากอยู่ตรงนี้
สมมุติว่าเราเป็นคนไข้ของโรงพยาบาลเขาจ่ายยาใหม่มา
เราไม่รู้หรอกว่าข้างนอกเนี่ยขายเท่าไหร่แต่ว่าหลังจากออกโรงพยาบาลไปแล้ว
เราไปเปรียบเทียบกับราคา ราคาที่ร้านขายยาขาย สมมุติว่าร้านขายยาขายสิบบาท
เราเพิ่งจ่ายตังค์ไปตั้งร้อยยี่สิบสมมุติอย่างนี้นะต่อเม็ดนะ
เราควรจะแค่ไหนเราควรจะยอมแค่ไหนว่าสิบบาทข้างนอกเนี่ย
โรงพยาบาลควรจะขายเท่าไหร่ถึงจะพอดี สามสิบบาทพอดีไหมสี่สิบบาทพอดีไหม

คือขณะนี้ต้องบอกว่าสิ่งที่จะบอกว่าแพงหรือไม่แพงเนี่ย
มันเป็นการวินิจฉัยเบื้องต้นของคนซื้อเลย นะคะ
อย่างเช่นสมมุติว่าเราซื้อที่โรงพยาบาล
ร้อยหนึ่งแล้วพบว่าร้านขายยาสิบบาทเนี่ย นี่จริงๆมันก็คือเรียกว่าสิบเท่านะฮะถูกไหม ฮะอ่า ฮะ
ซึ่งแบบนี้เนี่ยถ้าเราคิดว่าเอ้ยมันต้นทุนในการบริหารยาของร้านขายยากับโรงพยาบาลเนี่ย
มันไม่น่าจะแตกต่างกันเพราะว่าต้นทุนการบริหารยาของร้านขายยาเนี่ย
คุณก็ต้องมีเภสัชกร คุณก็ต้องมีตู้เย็นเก็บยาของโรงพยาบาลก็ไม่ต่างกัน
เพราะฉะนั้นเขาควรไม่ไม่ถ้าในความเห็นของผู้บริโภครู้สึกว่าเอ้ยเขาไม่ควรคิดแพงเกินอะสองเท่าสามเท่า
สมมตินะฮะอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น เขาก็ผู้บริโภคก็มีสิทธิ์ร้องเรียนทันที
ถ้าเราซื้อไปแล้วนะฮะว่าเนี่ยคิดแพงเกินไปตัวเนี้ยคิดเรียกว่าเกินเป็นเอ่อเอ่อสิบเท่านะฮะ แต่แต่
แต่ในในคำประกาศควบคุมราคายาไม่ได้กำหนดใช่ไหมครับว่าอนุญาตให้ขายเกินกว่าราคาต้นทุน เท่าไหร่
ไม่ได้กำหนดค่ะ ไม่ได้ กำหนดเพียงแต่ ให้สิทธิ์กับผู้บริโภคในการที่จะร้องเรียนแล้วก็ มีสิทธิ์ที่จะเอาใบสั่งยานั้น เนี่ยไป ซื้อใน ร้านยาข้างนอก ไม่ ได้กำหนด ฮะ อืมอืมอืม ฮะ ฮะ
สอบถามราคาก่อนโรงพยาบาลต้องแจ้งราคาแล้วก็เราสามารถเปรียบเทียบราคากับ โรงพยาบาลอื่นนะฮะ
อย่างเช่นแน่นอนว่าขณะนี้ทุกโรงพยาบาลเนี่ยต้องเปรียบเทียบราคาต้องแจ้งราคายาถูกไหมฮะ
เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเอาใบสั่งยาไปซื้อในร้านขายในห้องยาเนี่ยเราก็สามารถดูของโรงพยาบาลอื่นได้ ถูกไหมฮะว่า โรงพยาบาลอื่นเนี่ยคิด อ๋อ อ๋ออ๋อฮะ
ยาตัวเนี้ยอย่างไร และถ้าเราพบว่าเอ้ยมันแพงกว่าโรงพยาบาลอื่นอีกเนี่ยเรียนคิดว่าเราก็มีสิทธิ์ตัดสินใจเลยว่า เราไม่ซื้อยาที่โรงพยาบาลครับ ครับฮะ
แต่ว่าต้องเป็นคนรุ่นใหม่หน่อยที่จะเข้าถึงการตรวจสอบ ราคายา ได้นะฮะ คน อายุมากๆหน่อยนี่ไม่ไม่ตรวจสอบไม่ได้หรอกไม่รู้เรื่องเข้าไปใน เว็บไซต์ ถูก ต้องค่ะ ถูกต้อง ใช่ ใช่
ไม่มีความผิดทางไม่มีโทษจำคุกเกินหนึ่งปี

เดี๋ยวเราคุยกันใหม่วันหลังคุยกันใหม่
ยังไม่ได้คุยเรื่องโรงพยาบาลทงฟ้าเลยนะ
เดี๋ยวคุยกันใหม่ วันนี้วันนี้เอาแค่นี้ก่อน ได้ครับขอบคุณมากครับ ครับคุณสาลีอ๋องสมหวัง ใช่ค่ะใช่
ฉะนั้นจะเห็นว่ามาตรการกฎหมายที่ออกมา
มันยังมีปัญหาในเชิงปฏิบัติ
ยังมีปัญหาในเชิงที่ว่าแค่ไหนเกินราคามากน้อย

เดี๋ยวจะจะตามกันต่อฮะคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพนะครับที่มาขีดเส้นใต้เมืองไทย
เรื่องนี้ยังคงน่าสนใจและน่าติดตามกันนะครับ
ก่อนหน้านี้ทางอธิบดีกรมการค้าภายในเนี่ย
เขาก็ไลฟ์เหมือนกันนะไม่กี่วันนี้นะครับ
บอกว่าเป็นหลักสากลทั่วโลกนะครับ
ขนาดโดนัลด์ทรัมป์คืออธิบดียกตัวอย่างมาเลย
โดนัลดทรัมป์เองยังออกประกาศเรื่องของค่ายาค่ารักษา
เป็นสินค้าที่ต้องเป็นราคาจริง
และต้องเสนอต่อสาธารณชนนะครับ

เพื่อให้ไทยก็จะเดินหน้าตามแบบนี้ไปด้วยนะครับ